ก็คุณแม่ลูกแฝดนานาไรบีนาไงล่ะคะ
คนสวยอะน้องนะอยู่ที่ไหนก็สวยจ้ะ
ไม่ว่าจะเดินเที่ยวกับเพื่อนสาวหรือจะช้อปปิ้งก็ไม่พร่อง
หูยชีวิตดีขนาดเนี้ยแหมอิจฉาอิจฉา
แต่พอวันต่อมาไงกลายเป็นแม่บ้านเต็มตัว
แล้วก็ฟูลไทม์ไปเลยล่ะคะ
โดยเฉพาะเรื่องซักผ้านี่ไว้ใจได้เลย
ซักไปขำไปโอ๊ยแฮปปี้
ทำตัวโยกเพราะทำงานหนักขนาดนี้
สงสัยสามีคนดีพี่เวย์ต้องให้รางวัลแล้วล่ะค่ะ
Pardon?
เจาะแจ๊ริมจอ